ตามความคืบหน้ากรณีไปเจอศพของอดีตตำรวจนะฮะ
ที่ชื่อว่าดาบเนรดาบตำรวจสมศักดิ์เจริญรอด
วัยห้าสิบเอ็ดปีหายจากบ้านไปสองคืนสามวันนะ
ค่ะอยู่ที่ลบบุรีนะฮะแม่บอกที่แรกลูกชายบอกจะไปตัดฟืน
ม ตามหาไม่เจอนะฮะสุดท้ายมาเจอเมื่อวานนี้เนี่ย
นอนเสียชีวิตอยู่ข้างรถกระบะแบบนี้
ค่ะอ่ารถกระบะของเขาเองนะฮะ
ฟืนยังอยู่ข้างหลังอยู่เลยแม่บอกถูกฆาตกรรมแน่นะ
สภาพศพเบื้องต้นที่ตรวจสอบเนี่ยที่ปากกับใบหน้าเนี่ย
เปลือเปื้อนไปด้วยน้ำมันเครื่องนะฮะมีแผลคล้ายถูกตีด้วยของแข็งที่
ใบหน้าแล้วก็แผ่นหลังมือสองข้างมีรอยถลอกคล้ายกับถูกจับมัดด้วยนะครับ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าเจ็ดชั่วโมงนะฮะ
ก่อนที่จะมีผู้มาเจอศพนะครับจุดที่เจอศพก็คือฝ่ายห้วยหลัว
ในพื้นที่ตะบนสะโบดจังหวัดลบบุรีนะฮะ อ่านี่นะครับ
รถกระบะของเขาด้วยนะครับ แม่บอกว่าลูกเนี่ยต้องถูกคนร้ายที่เป็นกลุ่มเสพยาเสพติดด้วยกันนั่นแหละ
ทำร้ายจนเสียชีวิตแน่แม่ยอมรับว่าลูกชายเสพยา
เคยเป็นตำรวจก็นี่แหละไปผัวพันกับพวกเสพยาเสพติดจนต้องออกมา
ค่ะ แต่ปมเหตุจริงแม่ไม่รู้เหมือนกันว่า
ทำไมต้องทำร้ายลูกแม่เนี่ยจนเสียชีวิต วันนี้คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ที่สะโบดลบบุรีนะฮะแล้วก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
เพื่อจะดูว่าเอ๊ะมีใครไปกับดาบเนรหรือว่าทำร้ายดาบเนรหรือเปล่า
กล้องวงจรปิดหน้าปากซอยบ้านของดาบเนร เมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ตีห้าครึ่ง นี่รถกระบะนะฮะของดาบเนรนะฮะ
แต่ไม่ยืนยันว่าคนขับคือดาบเนรหรือเปล่านะฮะขับออกจากบ้านไปนะครับ
่งหน้าไปจุดเกิดเหตุนั่นแหละถนนทางเส้นเนี้ยอ่าไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ดาบเนรเนี่ย
จากบ้านแล้วขับรถวนไปหาใครมาก่อนหรือเปล่าหรือมาคนเดียวหรือมากับใครนะฮะ
แต่นี่คือรถกระบะของเขาจากนั้นกล้องหน้าร้านขายของชำนะฮะ
จะเห็นรถกระบะของดาบเนรเลี้ยวเข้าไปยังจุดที่จะไปหาฟืน
ก็คือจุดที่เจอศพนั่นแหละเส้นทางตรงนี้นะฮะ
จากการตรวจสอบไม่มีรถคันไหนขับตามไปในช่วงเวลาใกล้เคียงกันตรงนี้นะครับ
จนเช้าแล้วฮะเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทียี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน
เห็นดาบเนรขับรถมาที่ร้านขายของชำ อันนี้เห็นดาบเนรจริงนะฮะ
มาซื้อของนะครับ นี่นะครับแล้วก็ ครู่นึงก็ขับรถออกไป
เพื่อจะไปจุดที่ตัดฟืนแม่ค้าร้านขายของชำบอกว่าวันนั้นดาบเนรขับรถ
มาซื้อบุหรี่ที่ร้านนะฮะก็คุยกันไม่กี่คำดูท่าทีก็ปกติดี

เขาจะมาตัดตรงนี้ประจำไหม พี่ไม่รู้ว่าเขาไปทางไหนหรอกเพราะว่าขายเสร็จเขาก็เดินออกไปเลย แต่คือมาบ่อย มาบ่อยไม่
เคยคุยไม่ได้คุยกันเพราะไม่ได้สนิท พอมารู้อีกทีว่าเราเจอแกเนี่ยวันสุดท้ายที่แกแบบ เพิ่งจะ ตกใจไหม ตกใจ
ก็ยังเจออยู่เขาดูมีท่าทางอะไรแปลก
ไม่เขาก็ปกติก็ยิ้มซื้อปกติ
คุณสุชาดาได้กล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะครับก็ย้อนไปนะฮะก็คือสิบเก้าพฤศจิกายนนะครับ
กล้องหน้าร้านซ่อมจักรยานยนต์ในพื้นที่ช่วงเที่ยงเที่ยงนะฮะ
จะเห็นดาบเนรขับรถกระบะคันที่เจอในจุดเกิดเหตุที่เจอศพนั่นแหละนะฮะ
จอดหน้าร้านตรงนี้แล้วก็มานั่งกินข้าวซื้อของแล้วก็ขับรถออกไป
ซึ่งยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนยังเห็นเขาขับรถมาซื้อของที่ร้านขายของชำตอนเช้านะฮะ
แสดงว่า สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นี่ยังไม่เกิดเหตุนะฮะ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับพบศพเมื่อวานนี้ยี่สิบสามพฤศจิกายน
เรื่องทางคดีนะครับวันนี้สพสะโบดชุดพิสูจน์หลักฐานด้วยนะครับ
เชิญตัวผู้ต้องสงสัยสามคนนะฮะมีในมิตรในหมูในจุกนะฮะ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่เป็นบุคคลที่ญาติผู้ตายสงสัย
อย่างในจุกเนี่ยเขายืนยันว่าเขาไม่รู้จักดาบเนร
แต่เคยเห็นหน้าเพราะเคยมาลักตัดไม้ในไร่ของเขา
ญาติผู้เสียชีวิตพุ่งเป้ามาที่เขาเนี่ย
ทำให้เขาถูกมองว่าเขาเป็นพวกเสพยา
ทั้งที่ความจริงแล้วเขาไม่เคยเสพยาเสพติดเลย
วันนี้ชุดสืบสวนได้ส่งร่างของดาบเนร

สูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับ

ขอนำศพไปสวดสักคืนหนึ่งก่อน

ดาบเนรเสียชีวิตเนื่องจากเลือดออกในสมอง

อันนี้เป็นรูปตอนที่รับราชการอยู่นะฮะ

เขาก็คลายข้อสงสัยไประดับหนึ่งนะฮะ
ดาบเนรเสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรมหรือเปล่า
เพราะว่าดาบเนรเองก็มีโรคความดันเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว

พอผลออกมาบอกว่าเสียชีวิตเนื่องจากเลือดออกในสมอง

แล้วก็อยากฝากสื่อมวลชนช่วยแก้ข่าวให้ด้วย
ว่าตอนนี้ครอบครัวไม่ติดใจไม่สงสัยแล้ว
ข่าวที่ที่ออกไปก่อนหน้านี้ค่ะ คือมันมันไม่ เอาเลยพูดได้เลยครับอยากพูดอะไรพูดได้เลยเต็มที่ อยากให้แก้ข่าวไม่เป็นความจริงยังไง อ่ามันไม่ใช่ความจริงอะค่ะเป็น เป็น
แต่แม่นะฮะแม่ของดาบเนรบอก
เพราะตามร่างกายของลูกชายเนี่ย
ที่ปากก็มีร่องรอยเปลือเปื้อนน้ำมัน
เครื่องเหมือนถูกจับกรอกปาก
เพราะฉะนั้นแม่จะยังไม่เผาศพลูก
ทีแรกกำหนดว่าจะเผาวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้

จะไปขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลัง ค่ะ
เพื่อให้ช่วยตามเรื่องแล้วก็ตรวจสอบให้หน่อยว่า
มันเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายกันแน่

ถามว่ามดนั้นตัวใหญ่กัดเป็นแผล

ก็แม่ไปดูเลือดสดเลยตรงนี้
รอยมันจับกดพื้นแม่สันนิษฐานว่างั้น

มีแต่เลือดทะลอกแผลทะลอก

เนี่ยหนูอ่านให้ให้ให้แม่ฟังที่แม่ก็ไม่เข้าใจ

ช่วยเขาได้แม่อยากติดต่อคุณกันให้

คุณสุชาดาก็ถามไปยังตำรวจนะฮะ

ไม่มีบาดแผลจากการถูกทำร้ายนะค่ะที่แม่ก็ติดใจว่าเอ๊ะมีร่องรอย
เหมือนถูกมัดมือเนี่ยไม่มีร่องรอยการถูกมัดมือมัดเท้านะ
ตำรวจยืนยันแต่ก็ยังไม่ได้สรุปนะครับว่าดาบเนรเสียชีวิต
จากการถูกฆาตกรรมหรือไม่ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเพราะว่าตอน
นี้คุณแม่ของผู้ตายยังติดใจอยู่เดี๋ยวตำรวจจะสืบสวน
คลี่คลายคดีให้ อ้าว ส่วนเรื่องคุณกันจอมพลังเดี๋ยวก็เราจะประสาน
งานแล้วก็แจ้งข่าวคุณกันให้ก็แล้วกันนะ ค่ะ